ราชินีลูกทุ่งหมอลำแม่นกน้อยอุไรพรของดิฉันกันบ้างดีกว่า
ต้องบอกว่าแม่นกน้อยเนี่ยเมื่อเช้านะโพสต์ข่าวดี

ฝันอีกแล้วฝันดีมากคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูความฝันของแม่นกน้อยอุไรพรกันหน่อย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่นกน้อยเนี่ยได้โพสต์คลิปเล่าความฝันของตัวเอง
นั่งอยู่หน้ากรอบรูปพระบรมชายาลักษณ์รัชกาลที่ห้า

ว่าตัวเองเนี่ยในฝันนะ
มีโอกาสได้กราบในหลวงรัชกาลที่

โดยคุณแม่นกน้อยเนี่ยยังบอกอีกว่าเป็นฝันที่เป็นมงคลกับชีวิตอย่างมาก
ขอให้ตัวเองมีโชคมีชัยมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตด้วยเถิด

เป็นฝันที่เป็นมงคลกับชีวิตมาก
ขอให้คุณแม่นกน้อยมีโชคมีลาบมีโชคดีตาม
ที่ตั้งใจไว้นะคะแม่ค่ะ

ต่อกันที่เรื่องราวงานบุญงานตัวเลขกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
กับนักแสดงอารมณ์ดีพี่อรชรเชิญยิ้ม
นี่ค่ะเดินทางไปแสดงลิเกที่วัดแห่งนี้
วัดตึกมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะไปเล่นลิเกแล้วเนี่ย
ก็ยังตั้งใจเดินทางไปร่วมงานบุญด้วย
โดยพี่อรชรเนี่ยตั้งใจเดินทางไปกราบขอพรหลวงพ่อประธานพรนะคะ
อกจากนี้ค่ะยังทำตามเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ที่เขาว่ากันว่าถ้าใครอยากจะมีโชคมีลาบกลับไป
ให้ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อท่าน
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพี่อรชรรีบจัดเลยทันที
ด้วยการเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อประธานพร
จะได้เลขอะไรนั้น
รู้สึกเจ็บคอขึ้นมาเลยอะ ไปดูคลิปดีกว่าค่ะต้องไป ดูแล้วแหละ
เป็นความเชื่อนะคะ ไม่งมงายกันนะ
เป็นความเชื่อนะคะ ไม่งมงายกันนะ

สาธุเจ้าพระคุณ

ประทานมาเลยเลข เห็นหน้าจอกันแบบชัดเต็มนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยได้หนึ่งหนึ่งครั้งที่สองได้หนึ่งสี่นะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เอาล่ะมันหมานเฮงรวยกันทั่วหน้านะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในทุกข่าวด้วย